มาดูสถานการณ์โควิดกันก่อนประจำวันนี้นะคะ
อาทิตย์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูตัวเลขกันหน่อยค่ะ
สำหรับผู้ป่วยโควิดนะคะสิบเก้าในประเทศไทย
วันนี้นะคะมีติดเชื้อเพิ่มมา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
ป่วยสะสมทั้งหมดเนี่ย สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ราย
เสียชีวิตเพิ่มไปยี่สิบศพนะคะ
ส่วนผู้ที่หายป่วยก็มี ห้าพันหกร้อยหก ราย
หายป่วยสะสมไปแล้วเนี่ยสองล้านกว่าคนนะคะ
และยังคงรักษาตัวอยู่ก็อยู่ที่ ห้าหมื่น
พันหกร้อยสิบหก คน เพราะฉะนั้นเห็นตัวเลขแล้วคือมันก็ไม่ได้ลด เป็นที่น่าพอใจ
แต่เอาล่ะมันก็ถือว่าอยู่ควบคุมได้ในระดับหนึ่งนะคะ
แต่อย่าให้เพิ่มมากกว่านี้เลยกลัวจริงช่วงปลายปี
เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศตามร้านอาหารทั่วไป
พอเข้าไปเห็นสถานการณ์แล้วอุ๊ยเป็นห่วงค่ะ
บางทีแบบโอ้โหอยู่ใกล้ชิดกันมากถอดถอดหน้ากากอนามัยนั่งทานอาหาร
แล้วก็พูดคุยด้วยนะเวลาถอดแมสแล้ว
ใช่ ตรงนี้ค่ะทำให้เกิดคลัสเตอร์ขึ้นมา

คลัสเตอร์ที่บอกอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ร้านนี้ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากที่นี่แล้ว
นะคะหนึ่งร้อยกับอีกเก้ารายและไม่เสียชีวิตแล้วด้วยสองศพนะคะ
เมื่อวานนี้มีการประชุมใหญ่กันเลยทางจังหวัด
แล้วมีการเปิดคลิปคลิปหนึ่งของร้านอาหารร้านนี้
ก่อนที่จะเกิดการระบาดด้วย

ค่ะ โอ้โหนี่คอนเสิร์ตหรือเปล่า

ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมกลายเป็นคลัสเตอร์
แล้วคือเขาก็คงไม่ได้เว้นระยะกันมากด้วยนะ
ตามลักษณะของร้านแล้วมันเป็นร้านทึบปิดทึบอย่างนี้

คลิปนี้ถูกนำมาเปิดในการประชุมด่วนของทางจังหวัดบึงกาฬค่ะ

ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธาน
หลังพบการระบาดใหญ่จากร้านอาหารที่มีลักษณะคล้ายกับสถานบันเทิง
ซึ่งเรียกว่าคลัสเตอร์ร้านอาหารตลาดคับข้างนะคะ
พบผู้ป่วยสะสมแล้วที่นี่ หนึ่งร้อยเก้า ราย
มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ คน
และสัมผัสเสี่ยงต่ำอีกกว่า ห้าร้อย คน
กระจายไปเกือบทุกอำเภอของจังหวัดบึงกาฬ

ให้ฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคง

ไปร่วมกันตรวจตราร้านอาหารค่ะ

ไม่ให้มีการฝ่าฝืนมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะ
หากพบว่ามีการปล่อยให้มีการดื่มสุรา
หรือไม่ละเว้นไม่มีการละเว้นระยะห่างเนี่ยนะคะ
และไม่มีการควบคุมจำนวนผู้เข้าไปใช้บริการ
ให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสั่งปิดได้ทันที

นอกจากนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬก็ยังแจ้งด้วยค่ะ
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเสียชีวิตเพิ่มอีกสองราย
รายแรกเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปีติดเชื้อจากโรงพยาบาลค่ะ
อีกรายเป็นผู้ชายนะคะอายุเก้าสิบเจ็ดปีติดเชื้อจากคนในครอบครัวนะคะ
ทั้งสองรายยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
โดยนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ตามขั้นตอนของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องของการป้องกันตัวเองก็คือ
ห้ามใจอย่าเพิ่งไปเที่ยว
บางคนก็อยากเข้าใจเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
แต่ว่ามันก็สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ

คือป้องกันทุกทางใส่แมสล้างมือบ่อย
แล้วก็พยายามเว้นระยะคือถ้าเห็นคนแน่นมากแล้วก็อย่าเพิ่งเข้าไป